เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่เรือนจำชั่วคราวทุ่งน้อย
ในพื้นที่พลทนทหารราบที่สิบเอ็ดที่อำเภอเมืองนครปฐมนี่

นักโทษของเรือนจำเนี่ยหลบหนีออกไปเก้าคน
ตีสองเมื่อคืนวันก่อน
วันนี้ไล่ตามจับกันมาได้ห้าคนแล้วยังเหลืออีกสี่นะฮะ
นี่ล่าสุดมีรายงานว่าจับได้เพิ่มด้วยนะครับ
แต่นี่เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดในเรือนจำนะครับ

นักโทษชายเก้าคนใช้ใบเลื่อยนะฮะ

แล้วก็มีคนนึงเรียกเพื่อนให้พากันมุดหนีออกมา

คำถามคือเอาใบเลื่อยมาจากไหนกันเนี่ย

ออกมาทีละคนทีละคนแล้วก็วิ่งไปหลบที่มุมอาคาร
นี่เป็นเรือนจำชั่วคราวอะฮะ
คือเขาต้องตรวจเรื่องของโควิดกักตัวสิบสี่วันก่อน
เดี๋ยวจะส่งเข้าแดนขังในเรือนจำจริงเนี่ยยี่สิบธันวาคม

หรือว่าเป็นนักโทษที่ถูกจับในคดียาเสพติดนะฮะ แล้วก็ทำร้ายร่างกายด้วยลักทรัพย์ด้วยเนี่ย
แยกมากักตัวอะไรพวกนี้นะครับสุดท้ายพอออกไปได้เนี่ยวงจรปิดด้านนอก
จะมีกลุ่มนักโทษห้าคนเดินไปตามถนน แล้วไปขโมยเสื้อผ้าของคนงานในแคมป์เอามาใส่
แล้วก็แยกย้ายกันหลบหนีไป โอ้โหนี่ฮะเก้าคนนะครับทุกผู้ชมครับ
วันนี้นะฮะมีความคืบหน้านะครับคือเมื่อวานเนี่ยตามจับได้ห้านะครับ
คนเมื่อวานที่จับได้เนี่ยมีนายเอกราชแป้งกลั่นอายุ สิบแปด นายนัฐกรมาศวัดแสงอายุ ยี่สิบสี่
นายภัยทูลมีคลองแบ่งอายุสามสิบหกนายวิรเชษเทพชูอายุยี่สิบแปดและนาย

มีนายพัชราวุฒิมูลทองสงฆ์อายุสามสิบแปดนายพาณิชย์บัวสอนอายุสามสิบ
นายจำรูนคล้ายสุบันอายุสามสิบสามและนายบำรุงวงสว่างอายุสี่สิบสามนะครับ
ตำรวจก็คือภูทรภาคเจ็ดนะครับแล้วก็ทางเรือนจำกลางนครปฐม
วันนี้ก็ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับท่านผู้ชมครับ
มีของกลางเนี่ยเป็นใบเลื่อยตกอยู่หนึ่งอันนะฮะมีเสื้อยืดสีฟ้าของผู้ต้องขังสองตัว
ผ้าห่มผ้าเช็ดตัวเนี่ยนี่ก็เป็นหลักฐานในที่เกิดเหตุ
ทางตำรวจบอกว่าตอนนี้รู้แหล่งกบดานของคนที่หนีแล้วนะ
คาดว่าจะตามจับได้หมดครบเนี่ยในไม่กี่วันนี้นี่แหละ
ส่วนการสอบปากคำนักโทษที่ตามจับมาได้ห้าคน
หนึ่งในเก้าเนี่ยเป็นคนชักชวนเพื่อนให้ร่วมกันหลบหนี
แต่รายละเอียดเนี่ยขอไม่เปิดเผยก็แล้วกันเดี๋ยวจะเป็นพฤติกรรมพฤติการให้คนอื่นเรียนแบบ
ตอนนี้จะต้องไปตั้งคณะกรรมการสอบส่วนข้อเท็จจริงด้วยว่า
มีใครช่วยเหลือนักโทษให้หลบหนีหรือไม่มีเจ้าหน้าที่รัฐเกี่ยวข้องหรือไม่
ถ้ามีต้องถูกดำเนินคดีเหมือนกัน
ขณะเดียวกันนะครับทางผบเรือนจำกลางนครปฐมนะครับ
ยืนยันว่าเรือนจำมีมาตรการที่เข้มงวดนะครับในการเอาสิ่งของเข้าไปในเรือนจำ
แต่ทีนี้ปัญหาก็คือว่ามันมีเล็ดลอดไปได้อย่างไรโดยเฉพาะใบเลื่อย
นั่นน่ะสิทุกคนสงสัย ว่ามันเล็ดลอดไปได้ยังไง ใช่ไหม
แล้วมีข่าวมากกว่านั้นอีกเขาว่ากันว่าเขาลือกันว่านะคุณเขียนมาสอนท่านผู้ชม
ว่าใบเลื่อยในเรือนจำเนี่ยราคาใบหนึ่งนี่หนึ่งแสนบาทเลยนะ อ่า โอ้
ถ้าเกิดหามาให้นักโทษหรือว่าผู้ถูกคุมขังได้
แต่เรื่องนี้ทางพบเรือนจำกลางนครปฐมปฏิเสธนะครับ

ผมว่าเป็นเรื่องที่ที่พูดคุยกันนะแต่ในทางในทางผมว่าเงิน แสนบาทกันไปเรื่อยมันไม่มันไม่ไม่น่าจะถึงขนาดนั้น
ก็กลุ่มผู้ต้องขังเนี่ยผมว่าเขา เขาค่อนข้างมี มีเวลา

แต่เท่าที่ทางฝ่ายพิสูจน์หลักฐาน
พยานหลักฐานแล้วเนี่ยเราก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับ
แล้วก็พยายามที่จะคลี่คลาย
ถ้าดูจากพยานหลักฐานทางวงจรปิดเนี่ย
ไม่นานเพราะเราได้รับรายงานจากเจ้าที่ ที่ใน ผลัดสุดท้ายก่อนเกิดเหตุเนี่ย
โอ้โหคือมันไม่ใช่แค่ใบเลื่อยนะฮะ
เรียกกันออกไปทีละคนทีละคนจนเก้าคนอะ
คือเขายังไม่ได้ใส่ตรงใส่ตรวนอะไรพวกนี้นะฮะกัก

ท่านผู้ชมครับวันนี้เราไปที่บ้านของนายบำรุงหนึ่งในนักโทษที่

ทางลูกสาวเนี่ยบอกว่า
หลังจากพ่อหนีออกมาพ่อไม่ได้ติดต่อหาคนที่บ้านเลยนะครับ
ถ้าพ่อติดต่อมาเนี่ยก็จะบอกให้พ่อเนี่ยไปมอบตัว
ส่วนประเด็นที่บอกว่าพ่อเป็นคนนำในการหลบหนีเลย

เพราะพ่อเนี่ยเคยติดคุกมาสองครั้งแล้วที่ผ่านมาพ่อ
เหมือนกับไม่เห็นมีความจำเป็นอะไรที่จะต้องหลบหนีอะ
พ่อหนูเขาติดมาก็หลายรอบเขาไม่เคยคิดที่จะหนีเลย

คนที่บ้านอยากให้เขามอบแต่ เขา
เขาเป็นคนหัวล้านเขาคงไม่ติดต่อมา
เขาคงรู้ว่าคนที่บ้านจะให้เขามอบตัว
ต่อให้พูดยังไงเขาก็แบบเขาคงยังไม่อยากติดต่อมา
ตอนนี้หนูก็อยากให้เขามอบตัวก่อน
หนูอยากไม่อยากให้แบบโทษมันจากที่มันหนักอยู่แล้วอะ

หนูกลัวว่าเขาจะไม่ได้เจอหน้าหนูหน้าย่า อ่า
แม่ติดมาหลายครั้งแล้วถ้าไม่ใช่คนนำเนี่ย
เขาเรียกให้ไปก็ไม่น่าไปแล้วนะ
ก็ห้าคนที่ถูกจับก็รับสารภาพแล้วครับท่านผู้ชมครับ

ผู้สื่อข่าวของเราแจ้งมาว่า
มีการจับกลุ่มเพิ่มเติมได้อีกหนึ่งคนนะครับ
พาณิชย์บัวสอนอายุสามสิบห้าปี
นี่เท่ากับว่าตอนนี้จับได้หกคนแล้วเหลืออีกสาม

ไปมีกางเกงยีนมีทรงมีเสื้อเรียบร้อยแล้ว
โอ้โหเหลืออีกสามคนนะฮะในตอนนี้นะครับ
ที่เหลือคือช่องว่างช่องโหวนี่แหละใช่ไหมมันเกิดอะไรขึ้น
คือหลายครั้งเนี่ยณขณะนี้ที่มีนักโทษเนี่ยหลบหนีจากที่คุมขังหรือว่าแหกคกแหกคุกอะไรออกไปเนี่ย

เป็นเรือนจำชั่วคราวที่ต้องกักตัวนักโทษเอาไว้ในช่วงของการตรวจสอบเรื่องของโควิดก่อนเข้าเรือนจำใหญ่
ใช่แล้วก็นี่ไม่ใช่ครั้งแรกดังนั้นจะปล่อยให้มีอีกไม่ได้แล้วนะคะ